ของเรามีพายุพัดเข้าหลายลูกเหลือเกินค่ะ
พายุลูกแรกที่ต้องจับตาก็คือพายุไลออนร็อกค่ะ
พายุลูกนี้กำลังสะสมพลังนะคะ

เคลื่อนตัวอยู่บริเวณเกาะไฮหลามคุณผู้ชม

บริเวณประเทศเวียดนามและลาวค่ะ
จะสร้างส่งผลกระทบให้ประเทศไทยของเรา
มีฝนตกหนักในช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ส่วนพายุลูกต่อไปที่จะส่งผลกระทบ
ในช่วงกลางเดือนนี้นั่นก็คือพายุคมปาซุค่ะ
พายุคมปาซุนะคะมีทิศทางแล้วก็มีแนวโน้ม
พัดเข้ามาสลายตัวบริเวณประเทศเพื่อนบ้าน
หอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทย

เพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่ยังเกิดน้ำท่วมนะคะ
ต้องรีบเร่งระบายน้ำก่อนที่พายุสองลูกนี้เนี่ย
จะมาสลายตัวใกล้กับประเทศไทยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะยังคงมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ซ้ำเติม

ที่ยังคงตีขึ้นพัดเข้าสู่ประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนัก
ส่วนเรือเล็กในขณะนี้นะคะต้องงดออกจากฝั่งไปก่อน
เพราะว่าคลื่นมีโอกาสสูงถึงสามเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอาเจนตินาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นมีวานหลังค่อมมาเกยตื้นค่ะ

คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวานตัวนึงเนี่ยหนักถึงเจ็ดตัน
เพราะฉะนั้นเขาต้องเอารถตักดินค่ะ ย้ายวาฬเนี่ยให้กลับคืนสู่ทะเลไปได้ค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ